ขณะเดียวกันอีกคดีหนึ่งนะคะศาลมีการนัดตรวจพยานหลักฐานคดีที่เจ็ดวัยรุ่น
รุมทำร้ายร่างกายชายพิการจนเสียชีวิตในท้องที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยอีกครั้งหนึ่ง
โดยทั้งหมดยังคงยืนยันให้การปฏิเสธศาลก็ได้นัดสืบพยานปากแรก สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวนายพีรพลยศพงษ์อนันต์พร้อมพวกรวมเจ็ดคน
จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลาง

คดีที่ทั้งหมดได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายสมเกียรติศรีจันทร์
ชายพิการเจ้าของร้านขายขนมปังย่านโชคชัยสี่จนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
การสอบคำให้การดังกล่าวเป็นครั้งที่สอง
จำเลยทั้งเจ็ดคนยืนยันให้การปฏิเสธและขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ดังนั้นฝ่ายโจทก์จึงยื่นบัญชีพยาน
ที่จะนำขึ้นเบิกความทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ปาก
ขณะที่ฝ่ายจำเลยก็ขอนำพยานขึ้นเบิกความ สิบสอง ปาก
ศาลพิจารณาแล้วอนุญาต พร้อมกำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์ปากแรกวันที่ สิบแปด กรกฎาคม
ด้านนายอนันต์ชัยเชียเดชทนายความกล่าวภายหลังการสืบพยานว่า
การที่จำเลยให้การปฏิเสธและอ้างเหตุผลเรื่องการทะเลาะวิวาท
จะเป็นผลดีต่อผู้เสียหายและการพิสูจน์ความจริง
เพราะหากจำเลยรับสารภาพศาลต้องลดโทษลงกึ่งหนึ่ง
อีกทั้งจำเลยอาจจะได้ลดโทษเนื่องจากเป็นเยาวชนด้วย
และในวันที่ศาลนัดสืบพยานนั้นนายอนันต์ชัยระบุว่า
จะขึ้นเบิกความเป็นพยานโจทก์ปากแรกด้วยตัวเอง
และการพิจารณาคดีในศาลนี้นะคะ
ก็ได้นัดสืบพยานโจทก์จำเลยต่อเนื่อง
เสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
จึงคาดว่าคดีจะมีคำพิพากษาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ส่วนเรื่องความเสียหายทางแพ่ง ญาติผู้เสียหายก็เข้าเป็นโจทก์ร่วม
เพื่อเรียกค่าเสียหายจากจำเลยทั้ง เจ็ด คนประมาณ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ